จริงหรอ
วินาทีที่สำคัญของครอบครัวคุณตาเฉลิมจากจังหวัดบุรีรำ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญตาเฉลิมมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ตารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อย
นะครับสมาธิดีนะตานะ
คำถามมีทั้งหมดห้าเรื่อง

สมมุติเรื่องที่หนึ่งที่สองที่สามสี่ห้า

แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือเนี่ยไว้ให้กับสมาชิกในบ้านนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งผักเครื่องเคียงเรื่องที่สองอุทยานประวัติศาสตร์
เรื่องที่สามบุรีรำยูไนเต็ดเรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าตั๊กแตนชนระดา เอา
เรื่องบ้านของเราครับ
ในห้าเรื่องนี้นะเรามั่นใจเลยเนอะ
เอาบ้านของเราดีกว่าเนอะเพื่อความมั่นใจด้วยนะครับคุณตา
ตาครับอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับคุณตา

ทีมงานเราไปเห็นว่าที่บ้านหลังนี้มีนาฬิกาแขวนอยู่ที่ผนังบ้านด้วย
มันติดอยู่ตรงไหนของบ้านครับตา

สมาธิดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขเจ็ด บนนาฬิกาเรือนนี้มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีฟ้า
ตัวเลือกที่สองสีชมพู
ตัวเลือกที่สามสีเขียว
ตัวเลือกที่สี่สีแดง
นาฬิกาเรือนนี้หลานจับสลากได้เมื่อปีที่แล้วครับ
ตื่นเช้ามาผมก็ดูนาฬิกา
ก่อนนอนผมก็ดูนาฬิกาครับ
ก็ มั่นใจอยู่ครับ
เลือกตัวเลขหมายเลขสองครับสีชมพูครับ
ตัวเลือกที่สองสีชมพูครับ
ผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าจะถูกหรือจะผิดนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันหลังจากที่ตอบครบแล้วสี่

คุณตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ยายนีแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายนีขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันสี่เรื่องก็คือเรื่อง
ผักเครื่องเคียง อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และตั๊กแตนชลดา

ขอบคุณครับคุณตาขอเชิญคุณยายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เอาละครับยายครับในข้อมูลบอกไว้ว่ายายขายขนมจีนด้วย

น้ำยากะทินะครับทำเองหรือว่ารับเข้ามาครับยาย

ไปทำครัวที่ก็จำมาค่ะ
ขนมจีนนี่ขาดไม่ได้แล้วก็คือผักแก้มผักต่างใช่ไหมครับ

จะมีอะไรบ้างครับมีผักอะไรบ้างครับยาย
มีถั่วงอก ถั่วฝักยาว กะหล่ำ ผักกระถิ่น
เอาละครับยายครับเกี่ยวกับผักเครื่องเคียงนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ผักเครื่องเคียงต่างจ้ะยายจ๋า
ยายก็จะมีถั่วฝักยาวเนอะ
มีผักกาดดองกะหล่ำใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีถั่วงอก นะครับมีเขียงมีอุปกรณ์ให้มีตะก้าให้ด้วยนี่ ค่ะ
ทำแบบนู้นนะยายนะจัดใส่ตะก้าแบบนั้นนะฮะ

อย่างที่เราเห็นนี่นะครับก็จะโดยประมาณนี้นะฮะ

ไม่เรียกเขามาบอกก่อนฉันรักเธอ

มา น้องเติมกับตุ๊กตามาลูก
พร้อมไหมจ๊ะถ้าพร้อมแล้วฟังโจทย์และกติกานะครับ
เตรียมผักเครื่องเคียงขนมจีนชุดละสี่ชนิด
จำนวนสองชุดภายในเวลา

ขายขนมจีนมาตั้งแต่เติมเกิด
ขายหยุดก็เพิ่งได้มาขายอีกได้สองปีนะคะ
ได้ยินโจทย์ข้อนี้มั่นใจค่ะ
เชียร์ยายด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว

เดี๋ยวไปเอา
ระวังมือด้วยนะจ๊ะ

คุณยาย ตื่นเต้นมากค่ะดีใจด้วย
คิดว่าทำได้ไหม แม่คิดว่าผ่านไหม ได้ค่ะ

ชนระดา วีร เอาเรื่อง

มีนักเตะคนโปรดไหม ใครครับลูก มีค่ะ
สมาธิดีนะลูกก็เกี่ยวกับบุรีรำยูไนเต็ดนี่แหละ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ทีมบุรีรำยูไนเต็ดสร้างประวัติศาสตร์
คว้าห้าแชมป์ในฤดูกาลใด
ตัวเลือกที่หนึ่งฤดูกาล
ตัวเลือกที่สองฤดูกาล
ตัวเลือกที่สามฤดูกาลสองพัน
ตัวเลือกที่สี่ฤดูกาล
ไม่ค่อยมั่นใจในคำตอบข้อนี้ค่ะห้าสิบห้าสิบค่ะ
เพราะว่าหนูสับสนเรื่องฤดูกาลค่ะกับ ปีพศค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ฤดูกาล สองพันสิบห้า ค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ฤดูกาลสองพันสิบห้าครับ
ตุ๊กตาจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่แม่เติมครับ

ก็คือเรื่องอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง
กับเรื่องตั๊กกะแตนชนระดา
อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งค่ะ

ขอเชิญแม่เติมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เดี๋ยว มันยังไง

ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยไปเที่ยวเขาพนมรุ้งเลย

เติมแล้วคิดอยากจะไปไหม
เคยคิดอยากไปค่ะแต่ว่ามันตั้งนานแล้วแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไป

แต่ต้องตอบแล้วนะสมาธิดีนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องของอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง
ตัวเลือกที่หนึ่งตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว
ตัวเลือกที่สองสร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพู

เปรียบเสมือนเขาไกรราชที่ประทับของพระอิสวน

สองข้างทางเดินสู่ประสาทมีเสานางเรียงข้างละสามสิบเก้าต้น
เป็นคนบุรีรำมาตั้งแต่กำเนิดค่ะ

เพราะมันไกลต้องนั่งรถเป็นชั่วโมง
คำถามข้อนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ค่ะ

เปรียบเหมือนไกรลาศที่ประทับของพระอิศวรค่ะ

เปรียบเสมือนเขาไกรราชที่ประทับของพระอิสวนครับ

ก็ขอให้โชคดีนะครับกับคำตอบนะครับคุณผู้ชมครับ
มาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณตาเฉลิมนะครับ
จากบุรีรำว่าจะสามารถพิชิตโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

เตรียมผักเครื่องเคียงขนมจีน
ชุดละสี่ชนิดจำนวนสองชุด
ภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร